กรณีน้องแพลวอายุสิบสี่ปีที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ว่าน้องเนี่ยหายตัวไปหลังจากไปเที่ยวงานในพื้นที่เนี่ยนะคะ
หายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน

ว่าน้องเนี่ยไปกับพ่อลูกคู่นึง
แล้วพ่อลูกคู่นี้เหมือนกับมีประวัติ
พรากผู้เยาว์เคยพาเด็กไปลักษณะประมาณนี้ค่ะ

สุดท้ายล่าสุดพ่อลูกคู่นี้โดนจับ
แล้วก็น้องแพลวได้พบกับพ่อแม่แล้วนะคะ
นี่คือภาพของคุณแม่ค่ะนางสิริพร
กอดลูกสาวนะคะน้องแพลวอายุแค่๑๔
คือลูกหายไปจากบ้านหัวอกคนเป็นแม่ค่ะคุณผู้ชม
หายไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน

ใช่ก็กอดแล้วร้องไห้ด้วยความคิดถึงและด้วยความเป็นห่วงนะคะ
แพลวเนี่ยหายไปกับพ่อลูกที่ชื่อว่าในก๊อฟกับในเก่งนะคะ
ก๊อฟอายุสิบห้าปีที่เป็นคนพาน้องแพลวไป
นี่นะคะคนใส่เสื้อสีแดงคนนี้นะคะ
พอเจ้าหน้าที่พามาถึงเนี่ยเจ้าตัวก็เหมือนกับจะไปยกมือไหว้ไปขอโทษ
แต่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูภาพค่ะ
เขาบอกว่ายังไม่อยาก บล็อกคืนบล็อกกี่ทีม
พาลูกค่ะพี่มุ่ง

ไปไหนบ้าง
พ่อกับแม่ค่ะนี่คือคุณแม่นะคะคุณแม่เข้าไปก่อน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะห้ามนะนี่ทีมข่าวของเรานะอยู่ตรงนั้นนะคะ
พ่อก็ด้วยพ่อของน้องแพลวก็ไม่ไหวอะจะ
เนี่ยคุณพ่อก็จะเข้าไปด้วยด้วยความที่

แล้วพ่อแม่ก็โกรธว่าเด็กผู้ชายคนนี้มาพาลูกสาวเขาหายไปเป็นอาทิตย์ได้ยังไง
มีอะไรก็ต้องช่วยกันช่วยห้ามกันเอาไว้
แต่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะเพราะว่าตัวในก๊อฟก็อ้างว่า

ว่าขอกลับบ้านในก๊อฟไม่ยอมปล่อยตัวให้กลับ
เออเดี๋ยวต้องฟังเรื่องฟังราวจากทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
ทีนี้เปิดใจคุณพ่อก่อนเลยเพราะว่าตอนที่ตามหายนะคุณพ่อเองก็
โอ้โหเฝ้ารอแหละกลัวเป็นห่วงมากว่าลูกสาวจะเป็นอะไร
เพราะมีคนอินบ็อกซ์มาหาคุณพ่อบอกว่าเป็นแฟนเก่าในกอล์ฟ
แล้วบอกว่าเนี่ยทั้งพ่อลูกเนี่ยกอล์ฟเก่งเนี่ย
มีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีไม่น่าไว้ใจโอ้โหหัวอกคนเป็นพ่อนี่คือเป็นห่วงมาก
พอเจอลูกเขาบอกดีใจมากจริงนะคะ
แล้วก็ยืนยันเลยว่าจะเอาเรื่องสองพ่อลูกคู่นี้ให้ถึงที่สุด
ไม่ขอรับคำขอโทษหรือคำขอขมาใดทั้งสิ้นค่ะ
แล้วพ่อบอกด้วยว่าในกอล์ฟเนี่ยไม่มีท่าทีสำนึกเลย
ตาขวางใส่เขาด้วยเลยทำให้เขาเนี่ยระงับอารมณ์ไม่อยู่
แล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายในกอล์ฟลองฟังเสียงคุณพ่อดูนะคะ
ถูกต้องถูกต้องตอนนี้
เมื่อกี้มองหน้าตาขวางเลยครับ
แบบเอาลูกทำลูกสาวผมอย่างนี้ไม่พอยังมามองหน้าผมตาขวางอีก

คือมันด้วยความโกรธของเราด้วยครับ

เขาบอกว่าคือตัวน้องเนี่ย
ตัวน้องเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่บอกว่าให้เขาพาหนีเราเชื่อไหมตรงนี้
ไม่เชื่อเมื่อกี้น้องบอกว่าไม่ได้บอกให้เขาพาหนีครับ

ทีนี้ค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา
ที่ถือไมค์แล้วก็คอยช่วยห้ามไม่ให้มีเหตุความวุ่นวาย
ก็เลยไปคุยกับในก๊อฟวัยสิบห้าปีคนที่พาน้องแพลวไป
ก๊อฟอ้างแบบนี้นะคะบอกว่าวันแรกเลยอะในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็คือพาน้องแพลวออกมาด้วยหลังจากไปเที่ยวงานสมโพธิสารหลักเมืองเพชรบูรณ์
ก๊อฟคนนี้ยอมรับว่าวันนั้นเมาเหล้า
แล้วก็อ้างว่าน้องแพลวบอกกับตัวเองว่าไม่อยากกลับบ้าน
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางในกอล์ฟนะคะ ค่ะ
ก๊อฟอ้างว่าน้องแพลวบอกว่าไม่อยากกลับบ้านก็เลยพาน้องแพลวออกมา
แพลวบอกว่าจะขอกลับก่อนเปิดเทอมนะ

ยืนยันว่าไม่ได้มีการล่วงเกินหรือทำอะไรน้องแพลวเลยนะคะ
ก๊อฟบอกว่าได้พาน้องแพลวไปตามที่ต่างแบบนี้ค่ะ
คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองพฤศจิกายน
พาน้องแพลวไปนอนที่บ้านของตัวเองนี่แหละ
อยู่ในตำบลท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
จากนั้นค่ะยี่สิบสามพฤศจิกายน
พาไปนอนที่ข้างสระใหญ่ในพื้นที่หมู่แปดอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
จากนั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนพาน้องแพลวไปนอนข้างวัด
เนินน้ำทิพย์มิ่งมงคลในตำบลท่าพล
แล้วก็พากันหนีมาอยู่ในพื้นที่หมู่สี่
แล้วก็ไปขโมยหมอนขโมยผ้าห่มขโมยมุ้ง
ขโมยเสื้อผ้าของชาวบ้านที่อยู่ในกระท่อม
แล้วก็หนีไป ไปนอนในพื้นที่ป่าโคกหนองตะคลอง
ในคืนวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดนะคะอาหารการกิน
ก็บอกว่าก็ไปขโมยของชาวบ้านตรงนั้นตรงนี้มาประทังชีวิต
แต่จนสุดท้ายเนี่ย ในก๊อฟก็อ้างว่าคิดว่าหนีไม่รอดแล้วแน่
วันนี้ก็เลยขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่

พื่อนก็บอกยังไม่อยากกลับ แล้วบอกว่าก่อนเปิดเทอม
จะกลับน้องเขาบอกอย่างนี้ เราตั้งใจพาน้องเขาหนีหรือน้องเขาพาบอกให้เราพาไปน้อง
ไม่อยากกลับครับ เขาบอกเราว่าไงบ้าง เขาบอกว่ายัง
ไม่อยากจะกลับ แล้วเราพาเขาไปตรงไหนบ้างไปทำอะไรตรงไหนบ้างครับ แม่
ทำอะไรกันครับ ไม่พาเขา
ไปนอนตรงไหนอะไรยังไงครับ ทีแรก

มอบตัวครับแต่อะไรสุดท้ายทำให้เราต้อง
มายอมตรงนี้
ไปยังไง

คือเหมือนกับว่าจาก
คำให้การในกอล์ฟนี่คือน้องแพลวบอก
ว่าไม่อยากกลับบ้านแล้วกลัวว่าพ่อแม่จะ
มาตามหาเหรอคะเลยต้องพาหนี อ้างแบบนั้นอ้างว่า
ก็พากันหนีนะก็เป็นคำกล่าวอ้างของทาง
ฝ่ายชายนะคะทีนี้ค่ะในเก่ง
ค่ะพ่อของในกอล์ฟก็มามอบตัวกับตำรวจเหมือน
กันตำรวจก็ใช้กุญแจมือล็อกตัว
ไว้นะคะในเก่งบอกว่าที่น้องแพลว
ออกมาจากบ้านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เลยนะ วันแรกที่น้องแพลวออกมาก็ได้บอกแพร
แล้วว่ากลับบ้านเถอะไปหาพ่อแม่
เถอะอันนี้พ่อเขาอ้างแบบนี้นะ
ในก๊อฟเขาอ้างแบบนี้แต่น้องแพลวยืน
ยันว่าเดี๋ยวจะกลับสามทุ่มวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง
พฤศจิกายนพ่อของในก๊อฟยืน
ยันว่าน้องแพลวเองนี่แหละที่ไม่ยอม
กลับบ้านแต่พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไง ลูก

อยู่ในป่ากันพ่อเองก็อยากจะ
ขอโทษพ่อแม่ของน้องแพลวนะอยากจะอธิบาย
ให้พ่อแม่น้องแพลวเข้าใจว่าพ่อ
เนี่ยไม่เกี่ยวไม่ได้เป็นคนพาหนีด้วย

คืนลูกเขาครับ
ผมก็บอกทุกวันให้เขากลับให้เขา
กลับอยู่ครับแต่เขาก็ไม่กลับ

ครับ อ๋อบอกเขาแล้ว ครับ อันนี้พี่
พี่แบบบอกว่าเด็กไม่อยากกลับเองเหรอครับหรือยังไงครับ?
ก็ถามเด็กดูก็ได้ครับ
คือเด็กก็ยังเป็นเด็กอะพี่ทำไมเราไม่พาเขามา
ผมบอกเขาแล้วแต่เขาไม่ฟังผมแล้วผมจะทำยังไง
อันนี้คือเหตุผลที่เราไม่ได้พาเขากลับมาถึงที่บ้านใช่ไหม ครับ

นี่นะคะนี่ก็คือคำกล่าวอ้างของพ่อลูกคู่นี้นะคะ
ซึ่งก็ต้องฟังจากทางน้องแพลวเองด้วย
ทีนี้กู้ภัยเนี่ยเบื้องต้นเลยก็ต้องนำตัวน้องแพลวไปประถมพยาบาลบนรถกู้ภัย
แล้วก็เตรียมตัวนำส่งโรงพยาบาลก่อน
ก็คือเพื่อเป็นการเช็คอาการเบื้องต้นนะคะว่าน้องมีบาดแผลมีอะไรอย่างไรหรือเปล่า
แล้วก็ถ้าฟังจากคำให้การคำกล่าวอ้างของนายกอล์ฟแล้วเนี่ย
ก็ไม่ค่อยจะได้กินดีอยู่ดีเท่าไหร่นะคะ
ระหว่างนั้นพ่อน้องแพลวก็เดินมาหาที่รถ
แพลวเนี่ยโผล่เข้ากอดพ่อเลยนะคะแล้วก็คุณแม่ด้วย
ฟังเรื่องราวฝั่งน้องแพลวบ้างดีไหมคะ

แพลวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
แพลวนัดเจอในกอล์ฟเนี่ยคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ว่าไปเที่ยวงาน
แล้วนายกอล์ฟก็พาหนีออกมาไปนอนตามสถานที่ต่าง
แพลวบอกว่าพยายามบอกนายกอล์ฟแล้วว่าให้พาไปส่งที่บ้านอย่ากลับบ้าน
แต่นายกอล์ฟก็ตอบกลับมาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ไม่มีน้ำมันไปส่งไม่ได้
และที่สำคัญน้องแพลวบอกว่าสองพ่อลูกยึดโทรศัพท์มือถือไป
จำได้ไหมคะคุณพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยโทรตามลูก

รอบที่สองโทรติดแล้วโดนตัดสาย
น้องแพรบอกว่าน้องโดนยึดโทรศัพท์มือถือไปเลยไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
จนกระทั่ง วันนี้ค่ะในกอล์ฟกับนายเก่งทนแรงกดดันไม่ได้
ก็เลยต้องออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ขอโทษพ่อแม่ที่ทำให้เป็นห่วงนะคะ
ซึ่งแม่น้องแพลวก็ตอบกลับไปบอกว่าแม่รักลูกนะ
แล้วที่เห็นแม่บ่นแม่ดุแม่ว่าเนี่ยก็เพราะว่าแม่รัก
คุณผู้ชมคะด้านชุดทีมค้นหาน้องแพลว
แล้วก็เป็นคนที่ไปเจอกับทั้งสามคนนี้เป็นทีมแรกนะคะ
นายธนพัฒน์พรมสวยนายรัตนากรแดงด้วง
ก็เป็นทีมที่พาทั้งสามคนออกมาจากป่า
เล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบโมงเช้านะคะ
ทีมก็ออกตามหาในก๊อฟในเก่งและน้องแพลวในป่าโคกหนองตะคลอง
ก็เดินค้นหาไปเรื่อย
เดินไปสักพักนึงค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงคนเดินออกมาจากป่า
ปรากฏว่าในก๊อฟเดินออกมาเป็นคนแรก
แล้วก็ในมือของในก๊อฟเนี่ยถือมีดนะคะ
ตอนนั้นก็ไม่กล้าจะทำอะไรแต่ในก๊อฟเนี่ยบอกกับทีมค้นหาว่า
ไม่ต้องกลัวจะมอบตัวแล้วเนี่ย
แล้วก็เอามีดไปทิ้งไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์นะคะ
ส่วนน้องแพลวก็เดินตามหลังในก๊อฟมา
สีหน้าของน้องแพลวตอนนั้นนะคะก็คือหน้านิ่งไม่พูดอะไรเลย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รับตัวทั้งสามคนออกมาค่ะ
เขาถือมีดมาแล้วมาโยนไว้หน้าต้ารถผมครับ

เจอเขาครั้งแรกเขามีท่าทียังไงบ้างครับ ก็

เขาก็บอกไม่ต้องหนีครับจะมอบตัวแล้วครับ
คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเจอตัวน้องแพรวเนี่ยค่ะก็มีการกระจายการค้นหาในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาง่วงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เพราะว่ามีข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานมีคนเห็นทั้งสามคนไปอาบน้ำอยู่ที่กระท่อมกลางนา
นายวัชรพลเพชรราชอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของกระท่อมค่ะให้ข้อมูลว่าคือทั้งสามคนนี้ เข้าไปที่กระท่อมตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
เพราะว่าสังเกตดูว่าเอ๊ะเหมือนกับในกระท่อมนี้มีคนมาทำกับข้าวครกกับเตาไม่ได้วางอยู่ที่เดิม
แล้วมีคนขโมยหมอนขโมยผ้าห่มขโมยเสื้อผ้าเขาไปด้วย จนหนึ่งทุ่มเมื่อวานค่ะก็พบว่ามีคนมาอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็เอามะพร้าวน้ำหอมอะค่ะที่อยู่บนต้นติดกับกระท่อมอะเอาไปเจ็ดลูกทิ้งเปลือกมะพร้าวเอาไว้หน้ากระท่อมอีกต่างหากเนี่ยค่ะร่องรอยหลักฐาน
ว่าต้องใช่แน่นอน เพราะว่าผ้าห่มอะไรไม่เคยหาย อ่ามีนอกจากเจอรอยน้ำหนึ่งละ ครับมาอาบน้ำในนี่เนี่ย น่ะหน้าองค์นะ ข้างองค์นะ เสื้อผ้ามันก็หายอะ อาบน้ำตรงไหนครับ ทุกทีไม่เคยหาย
และทั้งหมดนี้นะคะคือข้อมูลและเบาะแสอย่างดีจนนำมาซึ่งการตามตัวทั้งสามคนจนเจอนะคะ
คุณจิรายุทธ์ทีมข่าวของเราก็ไปดูจุดที่ทั้งสามคนไปหลบซ่อนตัวอยู่
พื้นที่โดยรอบก็เป็นลักษณะป่ารกนะคะ
ก็สามารถซ่อนตัวได้เป็นอย่างดี
ก็มีหลักฐานเนี่ยค่ะลักษณะที่ทั้งสามคนเขาก็ใช้ประทังชีวิตอะ
มีการก่อไฟมีมะพร้าวมีของกินทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้คือป่าโคกหนองตะคองในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนางั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่ทั้งสามคนใช้เป็นที่หลบซ่อนแล้วก็ใช้เป็นที่หลับนอนด้วยนะครับ
หลังจากที่ทั้งนายเก่งแล้วก็นายกอล์ฟมามอบตัวแล้ว
แน่นอนตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไปทำแผนนะคะ
ไล่ให้ละเอียดเลยพาไปที่ไหนอย่างไรแบบไหนบ้าง
ตำรวจสพท่าพลค่ะพาสองพ่อลูกไปสอบปากคำแล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุสองจุด
จุดแรกก็คือกระท่อมกลางนาที่ทั้งสามคนเข้าไปอาบน้ำ
ขโมยหมอนผ้าห่มมุ้งเสื้อผ้าและมะพร้าวมากินเมื่อสักครู่นี้ที่คุณจิรายุทธไปดูนะคะ
ซึ่งในกอล์ฟกับนายเก่งยอมรับว่ามาที่กระท่อมหลังนี้ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจริงๆ
นี่ค่ะพามาชี้จุดสองคนเลยพ่อลูกนะคะเนี่ย
ส่วนจุดที่สองนะคะอยู่ในโคกหนองตะคลองในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนางั่ว
ตรงนี้เป็นจุดที่ใช้หลับนอนค่ะก็เอาผ้าห่มที่ขโมยมาเนี่ยมาปูเป็นที่นอน
กางมุ้งป้องกันยุง รอบๆก็จะมีจานชามช้อน มีส้อม มีอุปกรณ์ประกอบอาหาร แล้วก็มียาธาตุน้ำขาวด้วย
เขาบอกว่าน้องแพลวมีอาการปวดท้องเลยต้องเอายาธาตุน้ำขาวมาให้น้องแพลวกิน
หลังจากที่พาสองคนไปชี้จุดเกิดเหตุเรียบร้อยแล้วตำรวจก็เก็บหลักฐานต่างไปตรวจสอบ
แล้วก็พาสองพ่อลูกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
เรื่องต้นค่ะตำรวจแจ้งข้อหาสองคนพ่อลูกนายกอล์ฟกับนายเก่งนะคะ
คือข้อหาพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามันดา
และข้อหากักขังหน่วงเหนียว
ส่วนข้อหาอื่นอย่างเช่นกระทำชำราวหรือข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ
อันนี้เดี๋ยวรอผลตรวจจากโรงพยาบาลก่อนว่าเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่านายกอล์ฟเนี่ยอ้างบอกว่าไม่ได้ทำอะไรน้องแพลว ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะนายกอล์ฟตอนนี้ถูกนำตัวไปฝากค้างที่สารเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรชบูรณ์แล้ว
ส่วนในเก่งนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ